เรื่องบนโลกโซเชียลก็ร้อนไม่แพ้กัน
หลังจากที่มีคำสั่งจากศาลนะคะพิพากษา
เกี่ยวกับคดีที่พ่อค้าขายข้าวมันไก่
ใช้ดาบยาวฟันสุนัขตายนะคะ
ชาวเน็ตหลายคนแบบตัดสินแบบนี้ค่อนข้างเคืองเลยล่ะค่ะ
นายอานนท์เมฆสันนะคะอายุสามสิบสี่ปี
พ่อค้าขายข้าวมันไก่ย่านรามคำแหงนะคะ
เดินทางมาสารแขวงพระนครเหนือเพื่อฟังคำพิพากษา
ในคดีทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์แล้วก็ทารุณกรรมสัตว
ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์
จากกรณีที่นายอานนท์นะคะได้ใช้ดาบสามุไร
ฟันเจ้าขาวสุนัขพันธ์ไทยเพศผู้ตาย
เมื่อคืนวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
เมื่อสักครู่นี้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดขณะก่อเหตุ
แล้วเราเคยเล่าข่าวไปเอาภาพนี้แหละมาให้ดูบนโลกโซเชียลวิจารณ์กันหนักเลย
ใช่นะคะสารเนี่ยพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดจริง
พิพากษาจำคุกสี่เดือนนะคะ
แต่ว่านายอานนท์ให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี
ก็เลยลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสองเดือนโดยไม่รอลงอาญา
แต่ว่าการกระทำของนายอานนท์นะคะทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
โทษจำคุกก็เลยให้ไปควบคุมตัวไปกักขังในสถานที่ราชการ
ในพื้นที่คลองห้าจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งก็อยู่ในความดูแลของกระทรวงยุติธรรมเป็นเวลา สอง เดือน
แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะญาติของนายอานนท์เนี่ย
ก็ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ยื่นประกันตัวต่อศาล
เมื่อสารพิจารณาคำร้องแล้วเห็นควรให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ตามคำร้องของญาติค่ะ ตัดสินออกมาแบบนี้
คนที่อยู่ในภาพนี้นะคะก็คือประธานมูลนิธิ
เพื่อสุนัขในซอยหรือซอยด็อกนายจอห์นดาวลี่ค่ะ
ก็มาร่วมสังเกตการฟังคำพิพากษาครั้งนี้ด้วยนะคะ
บอกว่ารู้สึกผิดหวังกับคำตัดสิน
เนื่องจากเป็นบทลงโทษที่ค่อนข้างเบาเมื่อเทียบกับต่างประเทศค่ะ
ความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลข่าวนี้เผยแพร่ออกไป
โอ้โหชาวเน็ตวิพักษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
เพราะว่าในโลกโซเชียลก็มีคนรักสุนัขเยอะ
หลังจากการตัดสินคดีฆ่าเจ้าขาวค่ะ
พบว่าผู้คนส่วนใหญ่ก็ผิดหวัง
แล้วก็ในกลุ่มเฟซบุ๊กรักหมาจัง
มีผู้ใช้งานหลายรายนะคะโพสต์ข้อความเชิญชวน
ให้คนรักสุนัขใช้พลังโซเชียลนี่แหละค่ะ
ช่วยกันแชร์เรื่องราวของเรื่องราวของเจ้าขาวอีกครั้งหนึ่ง
ก็โพสต์ภาพขอความเป็นธรรมให้กับสุนัข
ที่ต้องตกเป็นเครื่องมือระบายอารมณ์ของมนุษย์ค่ะ
แล้วก็มีคนเข้ามาเห็นด้วยมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
วิจารณ์ถึงบทลงโทษที่น้อยเกินไป
แล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่เรียกร้องความยุติธรรมให้กับเจ้าขาวด้วยนะคะ
ตอนนี้มีการลงชื่อล่ารายชื่อกันในแคมเปญรณรงค์
ระบุวัตถุประสงค์ว่าอยากให้กรณีของเจ้าขาว
เป็นคดีตัวอย่างในการบังคับใช้กฎหมายทารุณกรรมสัตว์
พบว่าตอนนี้มีผู้ลงชื่อสนับสนุนถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน คนแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งภรรยาของนายอานนท์คนที่ก่อเหตุฆ่าเจ้าขาวเนี่ยก็บอกว่า
ก็รู้ล่ะว่าสามีเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
แต่ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าขาวแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องสุนัขจรจัดต่อไปด้วย
เพราะว่าสาเหตุที่ฆ่าเจ้าขาวเพราะว่าโกรธ
เจ้าขาวเนี่ยเคยกัดลูกชายของนายอานนท์จนต้องไปฉีดยารักษาห้าเข็ม
ก็บอกมาแบบนี้ซึ่งโทษกักขังมันก็ไม่หนัก
ตามโทษทางอาญาของไทยเนี่ยก็จะมีห้าแบบ
ประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์สินห้าแบบ

กักขังเนี่ยก็คือแค่ไปกักขังตามสถานที่ที่สารสั่ง
ไม่ใช่ในเรือนจำนะอาจจะไปอยู่ที่บ้านของคนทำผิดเอง

หรือสถานที่ที่สามารถกักขังได้เช่นสถานีตำรวจ
แล้วก็เยี่ยมได้อะไรได้ก็อาจจะดูว่ามันเบาไปไหม

ฆ่าสัตว์แบบนี้ในต่างประเทศแบบทารุณโหดร้ายแบบนี้

เรื่องของสุนัขจรจัดเนี่ยก็ต้องดูแลนะ
เมื่อวานทางกรุงเทพหานครเขามีการประชุมกัน
เขาก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุนัขจรจัดด้วย
เขาบอกว่าจริงแล้วในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
มีสุนัขจรจัดอยู่ประมาณแสนตัว

ที่จะดูแลครอบคลุมทั้งหมดนะคะ

ตอนนี้ก็พยายามจัดการกับเรื่องร้องเรียน

ได้จับสุนัขจรจัดไปไว้ที่ศูนย์พักพิง

ฉีดวัคซีนทำหมันให้

ใครอยากจะช่วยเหลืออุปการะดูแล
ก็สามารถช่วยได้ นะคะ ค่ะ